เหรอ เป็นการออกหมายเรียกเพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงเพราะว่าข้อหาที่ทางตำรวจบอกเนี่ย
ก็เป็นข้อหาช่อกงและร่วมกันช่อกงประชาชน
คือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ประชุมกับคณะพนักงานสอบสวนสรุปหลักฐานในการดำเนินคดีเพิ่มเติมเครือข่ายหลอกลงทุน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขามีหลักฐานความสัมพันธ์กับทางผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้
ครับ ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษมีมติออกหมายเรียกจริงๆนะคะ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ซึ่งก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ช่อกงประชาชนความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ครับ
ออกหมายเรียกให้มาพบก็คือสิบห้ากันยายนนี้สิบโมงเช้าค่ะ อืม
สิบห้ากันยายน สิบนาฬิกานะคะอันนี้ต้องรอติดตาม
ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบบอกว่าหลังจากการประชุมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าสี่คนนี้
มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง
โดยพยานหลักฐานที่ทางตำรวจรวบรวมตรวจสอบทั้งเส้นทางการเงิน

รวมถึงความสัมพันธ์การชักชวน
สิ่งต่างเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันหมดค่ะ
เสียงส่วนใหญ่แล้วว่า มีมติที่จะเรียก ทั้งดีเจแล้วก็นักร้องที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ให้มารับทราบข้อกล่าวหา ก็มีมีวันวันนี้สี่คนอีกสองคนเป็นเอ่อเป็นครอบครัวเอ่อ ไม่ใช่ครับอันนี้ดีเจดีเจหนึ่งอยู่ในสี่คนที่ ดีเจและนักร้อง นักร้องหนึ่งก็เป็นสองแล้ว อีกสองท่านก็มีเป็นเป็น เป็นบุคคล ธรรมดาอีกสองเป็นสี่อ่า อ๋อ อ๋อโอเค
พอมีข้อมูลออกมาชัดเจนแบบนี้

เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังอยู่เมืองไทย

เพราะว่ามีลูกและมีครอบครัวอยู่ที่นี่
ก็เตรียมตัวจะไปพบกับเจ้าหน้าที่ สิบห้า กันยายนนี้

ก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ก็จะเป็นผู้ที่ถูกออกหมายเรียก

ล็อตแรกก็คืออภิรักษ์โกธิที่เป็นต้นทางเลยกับบรรดาผู้บริหาร

ล็อตที่สองก็คุณพิงกี้ที่มีคุณพิงกี้คุณแม่แล้วก็พี่ชาย
และอีกหลายคนในกลุ่มนั้นมีเป็นกลุ่มเหมือนกัน